อะไรลูก อะไรลูก อะไรลูก
ทำอะไรอะ โอ้โอ้โอ้ป่าป่าป่าป่า
ขึ้นยัง เอาไหนลองเปิดดูดิ เปิดเองดิ

เรียกป๊าป๊าป๊าป๊ามาเปิดให้หน่อยครับ ป๊าป๊ามาเปิดให้
ฟีฟ่าหน่อยครับ ป๊าป๊ามาเปิดให้หน่อยอูสั่งสั่ง
อะป๊าป๊า ป๊า ป๊า อะไรจะ เข้าไป ทำไม เข้าไม่ได้ เฮ้ย
ป๊าป๊าหาออกมา ขึ้นแล้วก็ออกมา

ออกมามาแล้วมา

ไป มานะเราจะอยู่ทำไมตู้เย็นเนี่ย

เป็นของกินหรือยังไงไปอยู่ในตู้เย็นนะฮะ

จะตีเลยจะกัดพ่ออยู่ อ่า

ฮะ ตัวเองเป็นของกินหรือยังไง

อ้าว